ที่ออกมาประกาศ คราวนี้ชัดเจนนะครับ
ถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบเนี่ย อาจจะต้องอยู่ต่อนะฮะ ค่ะ
ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความในข้อความบางอย่าง
ในมาตรา หกสิบเอ็ด เนี่ยนะ ตรงนี้คือเครื่องมือ ค่ะ
มีการใช้ประเด็นนี้นำไปสู่เงื่อนไขทางการเมือง
ประชาชนต้องร่วมกันรับผิดชอบแล้วล่ะปัญหาประเทศไทยเนี่ย